สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
เยอะครับ เอาล่ะ กลับมาเจอกันเมื่อวันศุกร์คนถามว่าไงนะรถเมล์ติดอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
คนนึกว่าแบบว่าเอ๊ะไม่รถเมนมีไปถ่ายรายการอยู่แล้วไม่ได้เป็นคิวที่มาอยู่แล้ว
ปรากฏว่ามีแบบว่าแฟนรายการก็ส่งมาบอกว่าน้องรถเมย์นั่งมอเตอร์ไซค์มาเหรอ

นั้นใครทำอะ จี้ หนุ่มไง หนุ่มไงคิวหนุ่มไง นั่งไหนพี่ไง
ผมไม่ได้มาก็ใช่ไงหนุ่มไม่ได้มาก็ไม่มีใครมดดำนั่งอ่านข่าวกับผัดไทยไง
แล้วก็เลยต้องเรียกแองจี้ขึ้นมาไง แล้วทำไมไม่ได้มา
รถเมย์ไม่มาอยู่แล้วรถเมย์อยู่ต่างจังหวัดไปถ่ายรายการต่างจังหวัดอยู่แล้ว
คิวนั้น จี้ก็เลยขึ้นมานั่งแต่แฟนก็คือชื่นชมนะคะคุณนะ เขาสู้ไง
อะไรอย่างนั้นเอ้า ไปดูสถานการณ์น้ำค่ะเรียกว่าในช่วงนี้คืออู้
สถานการณ์น้ำท่วมเรียกว่ายังน่าแบบกังวลในหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะ

ซึ่งวันนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่
เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ติดตาม

แต่ว่าตอนนี้ชายภูมิเนี่ยคือน้ำก็ท่วมค่อนข้างจะหนัก

เยอะมากทีเดียวชายภูมินี่ก็คือ
โอ้โหแบบตื่นมาอีกทีคือน้ำเนี่ยท่วมขึ้นมาเป็นแบบว่า
เมตรวันนี้ไม่กินเลยคือชั้น

เขาบอกว่าในรอบห้าสิบปีไม่เคยหนักขนาดนี้
รอบนี้ชัยภูมิคือหนักมากจริงอะนะคะ

หลังจากวันนี้อีกเจ็ดวันก็ต้องติดตามกัน
ถูกค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า
มีการพยากรอากาศในเจ็ดวันข้างหน้า

ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยาเนี่ยค่ะ
ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคกลางตอนล่างแล้ว

แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ก็ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยนั้นมีฝนลดลง
แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้

ส่วนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคม
ร่องมรสุมกำลังอ่อนจะเลื่อนขึ้น
พาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง ตอนบน
มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะ

ซึ่งขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนั้น

ทำให้ประเทศไทยก็มีฝนเพิ่มขึ้นอีก
ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคมนะคะ

ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ต้องขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยนั่นเองนะคะ

แล้วตอนนี้ก็คือน้ำก็คือขึ้นสูงมากเลยทีเดียวค่ะ

รายงานสดถ้ามีภาพก็เอาขึ้นมาให้ดูก่อนจะได้เห็นภาพไปด้วย

ตอนนี้เขาบอกว่าปริมาณน้ำก็เริ่มสูงกว่าตลิ่ง
โดยหลายจุดในรุ่มน้ำเจ้าพญามีปริมาณน้ำมากกว่าปกติอย่างชัดเจนเลย
อันนี้ก็เป็นภาพนะคะของที่เขื่อนลำเชียงไกร
ซึ่งวันนี้ก็มีหลายคนที่แบบว่าพูดถึงกันเยอะมากทีเดียว
เพราะว่าเอ๊ะอันนั้นเขาเรียกว่าเขื่อนแตกอ่างแตก

ซ่อมแซมอยู่อันนี้ซ่อมอยู่แล้วนะคะเขาก็นี่ไป
รอการระบายปล่อยน้ำรอการระบายไม่ได้เนอะ
คือตรงจุดนี้จริงแล้วเนี่ยมันชำรุดจริง

ได้มีการไหลออกมาเป็นทางน้ำเพื่อที่จะระบายออกมา
แต่ปรากฏว่าตรงจุดนี้มันมันชำรุดพอดี

ตั้งใจให้มันชำรุดก็คือมันชำรุดอยู่แล้วถูกต้องไหมแล้วก็
ตั้งใจที่จะปล่อยน้ำ ไม่คือ
แต่ชาวบ้านบอกจะไม่แตกได้ยังไง

ก็ห้ามใช้คำว่าแตกเขาบอกไม่ได้แตก
คืออย่างนี้เขาบอกว่าน้ำเต็มจนล้น

เขาแบบว่ารับปริมาณน้ำไม่ไหว
น้ำก็เลยไหลล้นออกมาด้วยนะคะ
คือชนรับประทานจังหวัดนครราชศรีมาเขาแจ้งอย่างนี้
ปริมาณน้ำจากพื้นที่อำเภอด่านขุนทศ
ได้ไหลลงมายังอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ก็มีปริมาณมากเกินกว่าที่อ่างจะรับไหวค่ะ
ทำให้มวลน้ำนั้นกัดซ้อคันดิน
นังกั้นน้ำจนพังลงมา
ซึ่งเป็นการจงใจเพิ่มช่องระบายน้ำ

ส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ยพากันพูดต่างนานานะคะ
การระบายน้ำออกในแบบที่ไม่สามารถควบคุมการหยุดระบายได้

รวมถึงการที่พนังกั้นน้ำนั้นพังขยายเป็นวงกว้าง
ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกกันว่าอ่างแตก
เพราะว่าเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ

ราชการจังหวัดนครราชศรีมาท่านก็บอกว่า
จากการลงพื้นที่ที่ติดตามสถานการณ์ในที่เกิดนี้นะคะ
โดยเฉพาะรุ่มน้ำลำเชียงไกรก็พบว่ามีมวลน้ำไหลเข้ามาในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบน
แล้วก็มวลน้ำนั้นไหลต่อลงมายังอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างค่ะ
ทำให้ทางชนรับประทานนั้นจำเป็นจะต้องเปิดช่องทางระบายน้ำออก
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
เพื่อระบายน้ำออกเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้เกิดจากอ่างเก็บน้ำเนี่ยแตกหรือว่าเสียหายจากน้ำ
เขาต้องการระบายน้ำออกไม่ได้ไงนั่นหนึ่งได้บอกไง

บอกตอนแรกเขาตั้งใจว่าไงเขาต้องระบายน้ำออกอยู่แล้ว
เพราะน้ำเนี่ยมันเข้าไปอยู่ที่ที่ลำเกรงไกรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยประเด็นที่มันเกิดก็คือ
มันมีตัวที่เขามีการ กำลังก่อสร้างหรือซ่อมแซมอยู่สักอย่าง

แล้วตรงนี้มันมันเหมือนกับมันชำรุดออกมันแตกออกหรือมันสักอย่างเนี้ย

คือธรรมดาต้องใช้รถเนี่ยมามาตักดินไง อืม อืม
บอกว่าปกติเนี่ยรุ่มน้ำลำเชียงไกร
เขาบอกว่าเป็นรุ่มน้ำที่ตอนนี้เรียกว่าน่าเป็นห่วงที่สุดนะคะ
โดยปกติอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
เขาเป็นอ่างเก็บน้ำที่รับน้ำมาจากอำเภอด่านขุนทศ
และนครราชศรีมาแล้วก็ชัยภูมิด้วย
ซึ่งปริมาณน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยค่ะ
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ปริมาณน้ำมากกว่าที่อ่างเก็บน้ำจะรับไหว
มวลน้ำเนี่ยก็เลยกัดซะคันดินที่เป็นพนังกั้นน้ำพังลงไป
จากนั้นน้ำก็ไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่างนะคะ
อีกกรณีนึงคือน้ำเต็มจนล้นสปินเวย์ประตูระบายน้ำ
ทุกจุดก็เลยกลายเป็นว่าน้ำนี่ออกมาในพื้นที่บริเวณต่าง
น้ำก็เลยเข้าท่วมบ้านเรือนค่อนข้างเยอะทีเดียว
ส่วนรุ่มน้ำลำพระเพิงลำตะคองอันนี้
ยังต้องเฝ้าระวังจับตาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นั้นตอนนี้
ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูง
และหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นรีบอบพยพตัวเองออกมา
สู่ที่ที่ปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะคะ
สำหรับอุทธกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่
ก็ส่งผลให้เกิดอุทธกภัยในยี่สิบเจ็ดจังหวัดนะคะ
มีเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัย
พิศนุโรคเพชรชบูรณ์พิจิตร
กำแพงเพชรเลยขอนแก่นชัยภูมิ
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินทร์
อุบลราชธานีสะแก้วจันทบุรีนครสวรรค์
อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสุพรรณบุรี
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
และนครปฐมซึ่งเมื่อวานนี้เราก็มีโอกาส
ได้เห็นทางจังหวัดนนทบุรีเองเขาก็มีการแจ้ง
เตือนการเฝ้าระวังปฐุมธานีเองก็เหมือนกันน่ะนะคะ
เพราะว่าในบางพื้นที่ก็มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างสูง
แล้วอันไหนที่อยู่แบบว่าริมเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพญา
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะปริมาณน้ำก็ค่อนข้างเยอะ
ทางด้านในบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดี
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการเปิดเผย
บอกว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำกับกรมชลประธานค่ะ
ก็พบว่ามีฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่อง
บริเวณประเทศไทยตอนบนและคาดการณ์ว่า
ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้
ร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง
ทำให้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลางนะคะ
ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็เลยมีการประสานสิบสองจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพญาค่ะ
ก็จะมีอุทัยธานีชัยหน้าสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรี
พระนครศรีอยุธยาลบบุรีปฐุมธานีนนทบุรี
มุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วย
อันนี้ให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่ง
จากระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะคะห้างร้านที่ประกอบกิจการ

แล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำ
ให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์
รวมถึงเตรียมพร้อมในการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง
หรือหากพบเห็นได้รับความเดือดร้อนนะคะ
รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้เช่นกันค่ะ
นี่คือสถานการณ์น้ำที่จริงแล้วปฐุมธานีของเราก็เตรียมรับมือน้ำแล้วนะตอนนี้นะฮะ
นนทบุรีก็เตรียมแล้ว คำถามที่เขาติดตามกันว่ากรุงเทพจะท่วมหรือเปล่า ค่ะ
คือจริงในเขื่อนเจ้าพญาเนอะในปีห้าสี่ที่น้ำน้ำแบบมาท่วมในกรุงเทพ
หรือว่าบริเวณภาคกลางมากเลยเนี่ยน้ำในเขื่อนเจ้าพญาตอนนั้นอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตอนนี้เขาบอกน้อยกว่าปีน้อยกว่าปีเมื่อสิบปีที่แล้ว

แต่ก็ไม่รู้อย่างที่บอกว่า จะมีพายุมาอีกกี่ลูก
เพราะนี่เพิ่งลูกที่สามนะถ้าเอาจริง
ตอนนี้เราไปดูกันที่ชายภูมิกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมจากโรงพยาบาลชายภูมิครับ

ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่โรงพยาบาลชัยภูมิยังคงวิกฤตอย่างหนักจะเห็นได้ว่าระดับน้ำที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยนะคะ สูงกว่าหนึ่งเมตรเลยทีเดียว ต้องบอกว่า หลายๆคน

ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะมีความเดือด

มีความเดือนร้อนเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราจะให้ดูข้ามบรรยากาศด้านหลังสุดเสร็จ
ที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการสร้างขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะเข้าออกหรือว่านำส่งผู้ป่วยได้
การสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็สังเกตว่าการเคลื่อนย้ายนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
เพราะว่าสะพานตรงนี้จะเหมาะสำหรับการที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าออกโรงพยาบาล
แต่ว่าเมื่อจะต้องนำส่งผู้ป่วยนะคะจะต้องนำเรือเนี่ยไป เทียบที่บริเวณ ขอบของโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นพนังกั้นน้ำที่ทำขึ้นมานะคะจากนั้นก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ย
ขึ้นเรือมาก็เลยค่อนข้างที่จะยากลำบากสักนิดหนึ่งค่ะสะพานนี้นะคะมีความยาวประมาณ
มีความยาวทีเดียวค่ะจากบริเวณด้านข้างของโรงพยาบาลนะคะ
ก็จะเชื่อมมาเรื่อยจนถึงบริเวณด้านหน้าสารา กลางจังหวัดชัยภูมินะคะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้ามาพื้นที่เมื่อสักครู่นี้มีรถที่
ของทางกู้ภัยนะคะนำส่งผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลก็เข้าไม่ได้ค่ะ
จะต้องขนย้ายผู้ป่วยขึ้นเรือแล้วก็เข้ามาที่โรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพของประชาชนนะคะ
ที่ตอนนี้กำลังรอนะคะ รถของเจ้าหน้าที่ทหาร รถของเทศบาลนะคะ
ในการที่จะเข้ามารับนู่นเลยค่ะเราจะเห็นว่ามีหีบศพอยู่นะคะ
มีหีบศพรอการเคลื่อนย้ายคือเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ไปพูดคุยกับญาตินะคะ
ของผู้เสียชีวิตท่านก็บอกว่ากำลังจะนำผู้เสียชีวิตเนี่ยไปที่เกษตรสมบูรณ์
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรอมากว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็ยังออกไปไม่ได้
เพราะว่ารถทหารเนี่ยยังเข้ามาไม่ได้การจราจรตรงนี้ค่อนข้างที่จะคับข้างนะคะ
มีรถของเทศบาลมีรถของทหารมีรถของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ที่เข้ามาส่งบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาส่งประชาชนที่มาเยี่ยมญาติต่างๆที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้เป็นพื้นที่เดียวในอำเภอเมืองชายภูมิที่อาจจะไม่ท่วมน้ำเข้าไม่ถึงนะคะ
ทำให้รถของทหารที่เตรียมที่จะมารับคนออกไปเนี่ยก็จะแบ่งกันตามจุดต่างๆนะคะ
เข้ามาค่อนข้างที่จะยากนะคะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยก็จะยืนรอนานมากทีเดียวค่ะ
ตลอดทั้งวันการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พบว่าฝนเนี่ยตกอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ
น่ากังวลใจมากเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เราสังเกตการณ์ตั้งแต่สะพานไม้อันนี้เนี่ยสูงกว่าผิวน้ำนะคะ
แต่ตอนนี้เริ่มที่จะจมลงไปในผิวน้ำ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าระดับน้ำรอบๆโรงพยาบาลชัยภูมิหนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตร
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงค่ะ
ว่าน้ำยังคงท่วมอยู่แบบนี้
หนึ่งถึงสองวันเพื่อที่จะรอลงไปในลำน้ำชีค่ะ
และนี่ก็เป็นความ เคลื่อนไหวล่าสุด จากอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ ขอบพระคุณคุณวิมล วรรณ ด้วยนะคะ
วิมลวันรายงานมาจากหน้าโรงพยาบาลที่ชายภูมิ

ก็คือเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ของชัยภูมิ
เนื่องจากว่าอิทธิพลจากพายุเตี้ยนหมู่อะค่ะ
แล้วก็ฝนตกหนักมา สองถึงสาม วันติดต่อกัน
ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นว่าน้ำท่วมใหญ่
ในรอบที่เรียกว่าเป็นประวัติการเท่าที่เคยมีมา

อันนี้เขามีน้ำป่าเนี่ยไหลล้น สรรเขื่อนลำคันชู
ก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมฉับพลันเข้ามาในพื้นที่
โรงพยาบาลประจำอำเภอบำเน็ตนรงค์ด้วย
แล้วก็ในตัวอำเภอเมืองในโซนเศรษฐกิจ
ระดับน้ำท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ขณะนี้เนี่ยบางพื้นที่มีระดับสูงกว่าห้าเมตรด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีน้ำไหลเข้ามาเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
ที่บอกไปว่าถ้าเกิดฝนไม่หยุด

อย่างหน้าโรงพยาบาลเมื่อกี้เองเขาก็มีแบบว่า
นังมากั้นน้ำแล้วก็สร้างสะพานเชื่อมออกมา
เพื่อที่จะให้ คนไข้รวมไปถึงแบบบุคลากรทางการแพท
สามารถที่จะเข้าออกได้แต่ก็ต้องไปทางเรืออยู่ดีตอนนี้

เมื่อกี้นี้นักข่าวของไทยรัฐเราเขาบอกว่าน่าจะอีกวันถึงสองวัน
เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยรอลงสู่แม่น้ำเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก็ต้องดูกันว่าวันถึงสองวันจะมีฝนตกลงมาเพิ่มหรือเปล่า
แน่นอนแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าโอเคละฝนมันจะน้อยลง

ใช่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ถ้าเกิดอยุธยาท่วมเราจะท่วมไหม
เขาอย่างที่เมย์พูดเมื่อกี้เนี่ยถูกต้อง
วันนี้คุณสรยุทธ์เขาก็พูดถูกนะเขาก็บอกว่า
ตอนนี้ปีห้าสี่อะปีห้าสี่อะน้ำมันเยอะกว่านี้

ตอนนั้นอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งตอนนี้ในเขื่อนเจ้าพญาอยู่ที่ประมาณแบบว่า สองพันสี่ร้อย อย่าง

ก็ต้องระวังแหละเฝ้าระวัง

เกิดขึ้นมันจะมาขนาดไหนนะคะ

เพราะปกติเนี่ยแล้วตอนที่ปีที่ปีห้าสี่สามพันกว่า
เกือบสี่พันด้วยนะปีนั้นครับ

ที่กำลังประสบกับภาวะที่

ซึ่งเห็นแล้วก็อย่างที่เมื่อวานนี้ขออนุญาตอ่านสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน
เมื่อวานนี้ที่บอกว่าวันนี้ทางโฆษกรัฐบาล

เขาขอความเป็นธรรมให้กับนายกเหมือนกัน
ว่ายืนยันว่าไม่ได้บอกให้สวดมนต์ไล่น้ำ
เพื่อคลายความทุกข์พร้อมรับสถานการณ์

รวมทั้งเตรียมจะลงพื้นที่ในจังหวัดชายภูมิ

เราไปกันต่อที่โควิดสักนิดนึง
กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย

เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบแปด คน

แล้วก็ยอดรวมเนี่ย

ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหกคน
วันนี้นะฮะหายป่วยมากกว่าคนติด
ก็คือหายป่วยหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่คนเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่านายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย

ระยะเวลาการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินเนี่ย

จะอยู่ไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับ

ห้ามประชาชนออกนอกเคหสถาน

จากเดิมเนี่ยเราทำกันตอนนี้คือสามทุ่ม

ขอให้ขยับออกไปเป็นสี่ทุ่ม

สิ่งหนึ่งที่จะมีการผ่อนปลนนะฮะ

เขาเสนออาทิเช่นสถานประกอบการออกกำลังกาย

ก็จะให้เปิดให้ให้กลับมาบริการได้เหมือนเดิม

ในร้านอาหารได้ เล่นดนตรีในร้านอาหาร
คงจะเริ่มหนึ่งตุลาคม

จะมีการปรับมาตรการให้ผู้ที่เดินทาง

ปกติแล้วจะต้องโดนกักตัวสิบสี่วันถูกต้องไหม

สำหรับผู้ที่มีเอกสารการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ครบโดสนะฮะเหลือเจ็ดวัน

ในส่วนผู้ที่ยังไม่มีเอกสารวัคซีน

ประเทศทางอากาศกักตัวเจ็ดวัน
ทางน้ำและทางบก สิบถึงสิบสี่ วัน

หรือทางช่องทางธรรมชาติเนี่ยสิบถึงสิบสี่วัน

วันแล้วก็อนุญาตให้ทำกิจกรรมในสถานที่กักกันนะฮะ
เงื่อนไขที่กำหนดครับอันนี้ก็คือแน่นอน

ดนตรีค่ะเขาให้ได้แค่สามคน
นักดนตรีที่แบบว่าร้องเพลง
แล้วก็นักร้องเนี่ยคือไม่ได้ใส่แมส
แต่ว่านักดนตรีต้องใส่ตลอดแต่ได้แค่สามคน
แล้วคนที่เข้าไปเขาก็จะต้องมีการกันบริเวณ

เพราะนักร้องเขาต้องถอดแมสเวลาร้องเพลงถูกไหมคะ

แล้วแล้วเวลาเขาดื่มมันก็ตามโต๊ะก็ถอดได้อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ก็คือเหมือนเหมือนในแบบ
ดื่มสมมุติไปกันสี่คนคือให้คิวกันคน
นี่ถอด ไม่ดูก็ต้องใส่หลอด เอาหลอดเอาหลอดใส่อย่างงี้เอาหลอดใส่ไว้อย่างงี้ แล้วก็ดูด ก็เหมือนกับ ได้ เหมือนกินข้าวอะ

แต่ตอนอย่างที่บอก รอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โรงภาพยนตร์มีการเปิดละหนึ่งตุลาคมนี้นะคะ

บอกดูราคาทองถ้าทองขึ้นน้ำมันก็ขึ้นไง อืม ถ้าทองลงน้ำมันก็ลง
แต่เนี้ยทองขึ้นทองขึ้นมากี่อาทิตย์แล้วล่ะน้ำมันตอนนี้
ตกลิตรละสามสิบกว่าบาทแล้วนะ ค่ะ ขึ้นจะลงก็ไม่มีตังค์ซื้อ แพง โอ้
คุณหนุ่มพิยดา พิยดาเด็ก ไปดูกรณีของการตามล่าพิยดานะครับ
หรือว่าพันธ์พิยดาคือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมตามข่าว
ก็จะรู้นะครับว่ามีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องกล้อง
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะครับอยู่ที่ภาคเหนือ
คือตัวน้องเองเนี่ยต้องเรียนออนไลน์โทรศัพท์มือถือไม่มี
สุดท้ายตัวน้องก็เลยต้องจำใจขอคุณพ่อคุณแม่นะครับ
พ่อแม่เนี่ยทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะครับน้องอยู่อีกที่หนึ่ง
พ่อแม่ก็ส่งเงินมาให้ห้าพันบาทน้องก็เอาไปซื้อนะครับ
ก็คือโมบายโมบายมิ้น อ่าโฟนบายมิ้นโทษนะโฟนบายมิ้น
หกหมื่นกว่าคน อ่าปรากฏว่าอยู่ดีดีเนี่ยนะฮะ
น้องก็พยายามที่จะติดต่อสอบถามว่าเนี่ยผมจะโดนหลอกไหมนู่นนี่นั่น
ปรากฏว่าทางฝั่งของคนที่ที่เขาขายเนี่ยก็บอกว่าไม่หรอก
เพราะน้องบอกว่ามันไม่มีเงินมากกว่านั้นและมีแค่ห้าพันนะครับ
สุดท้ายแล้วน้องถูกโกงนะครับโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เงินก็ศูนย์ไป
โทรศัพท์ไปร้องไห้กับทางคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าเนี่ยแบบแย่มากสงสารแม่มากที่แม่ทำงานหนักแล้วอย่างเงี้ย
แล้วน้องเองเนี่ยหลังจากนั้นเกิดความเครียดนะฮะ
เกิดความเครียดจนกระทั่งน้องเองเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเสียชีวิต
อันนี้มันเป็นที่มาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย
ไอ้เจ้าไอ้ไอ้โฟนบายมิ้นเนี่ยมันก็เลยแตกออกมาว่า
มันมีคนที่เป็นผู้เสียหายประมาณห้าร้อยคน นะฮะ
หลังจากนั้นตำรวจเขาก็มีการไปตามรวบตัวมานะครับ
เขาได้คนที่มีการเปิดบัญชีเนี่ยมาทุกสองคน นะฮะ อืม
แต่ว่าคนที่เป็นหัวโจกใหญ่ก็คือพิยดาคนนี้นะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเองก็พยายามตามล่าตัวนะครับ
พิยดาทองคำพันธ์นะครับอายุสิบเก้าปีนะฮะ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะฮะตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในข้อหาคดีช่อกงประชาชนนะครับ

แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคดีนะครับที่เกิดขึ้นที่ ราชบุรี
นี่คือโฉมหน้าของเธอนะฮะ สิบเก้าปี อายุสิบเก้า รถเลิศ
คือผมบอกเลยนะที่วันนี้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยประมาณสี่คน
ผมรู้สึกเศร้าใจมากนะฮะรู้สึกเศร้าใจตรงไหน
คือมีน้องคนนึงเนี่ยนะมดดำรถเมย์
คือน้องเนี่ยที่บ้านยากจนนะครับ
ต้องซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยแปดพันบาทเพื่อเอามาเรียน
แต่ทีนี้สิ่งที่น้องทำก่อนจะได้เงินมาแปดพันคืออะไรรู้ไหม
น้องอะต้องร้อยมาลัย นะ
ร้อยมาลัยเนี่ย พวงละบาท

พวงเพราะน้องเนี่ยได้ร้อยได้ห้าพันบาท
แล้วแม่ของน้องเนี่ยก็ทำงานแล้วก็เอาเงินมาให้น้องอีกสามพัน

น้องก็ร้องไห้ในรายการว่าแบบเออเนี่ยคือแบบเขาเอาไปซื้ออันนี้เพื่อจะมาเรียนออนไลน์
ส่วนอีกคนนึงเงินที่บ้านไม่มีแล้ว

น้องก็ซื้อโทรศัพท์เพื่อที่จะเอามาทำออนไลน์แล้วก็จะหารายได้ไปจุนเจือครอบครัว

สุดท้ายคือโดนหลอกหมดเลย
ก็คือมันก็เลยเป็นประเด็นว่าสุดท้ายแล้วดูดิว่า

ลองดูอะลองดูไอ้น้ำเว้ย
อ่าไม่เอาภาพเอาภาพดิภาพดิ
เอาภาพสิ เธอเงินเด็กมีสี่สิบสองล้านเหรอ ก็

แล้วดูในบ้านนี่เห็นไหมฮะแช นง แชแน ลเห็นไหมฮะ แบรนด์เน ม
เนี่ยกระเป๋าเนี่ยรองท้องรองเท้าแค่กุชชงกุชชี่
แล้วเมื่อกี้ลูกของเธอที่ยืนอยู่อะที่ถ่ายรูปเห็นไหม มีรถอยู่นั่น
ลองดูนะเอาหน้าเอาหน้านี่นี่
ดูใช้ความเป็นอยู่ของเธอดิฮะคือสุขสบายนะฮะ
เที่ยวต่างนานาเห็นไหมคือเที่ยวบนชีวิตของคนอื่น
ความลำบากของคนอื่นดูดิกระเป๋าที่เธอใช้เนี่ยใบเป็นก็กี่หมื่น
แสนกว่าบาทป่ะหกหมื่น อ่าหกหมื่นนะมีอีกนะบางใบเนี่ย
ชาแนลเนี่ยใบแสนกว่าบาทนางก็ซื้อนะแล้วนางดูรถนางดิ
บ้านนางก็ซื้อ อ่าคือคิดดูแล้วกันว่าสิ่งที่นางทำเนี่ย
บนชีวิตของเด็กที่เขาเสียชีวิตน่ะกับน้องที่บางคนแบบไม่มีเงินอะ
แล้ว คือมันสะท้อนหลายอย่างเรื่องนี้ผมบอกเลยสะท้อนหลายอย่าง
หนึ่งสะท้อนอะไรสะท้อนเรื่องของการเรียนออนไลน์
นั่นคือมันทำให้เห็นเลยว่าเด็กบางคนเนี่ยไม่มีสตุ้งสตังค์ที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือมาเรียนออนไลน์
ถูกไหมฮะต้องไปแบบขอคุณพ่อคุณแม่ซึ่งก็ไม่มีเงินอยู่แล้วเนี่ย
เพื่อจะให้เรียนตามเพื่อนทันนะครับสองสะท้อนอะไรสะท้อนของการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
มีผู้เสียหายห้าร้อยคน นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขายังหลอกคนได้ต่อไปเรื่อย
ทั้งทั้งที่ตำรวจคุณต้องจับตัวเขาได้แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยพอมันปล่อยมาปุ๊บเนี่ย ค่ะ
มันหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งของเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีว่า
พอคุณปล่อยมิจฉาชีพแบบนี้เอาไว้ในสังคมเนี่ยมันทำให้สังคมมันอยู่ยาก
ชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันมันลำบากอะ คือไม่รู้อะไรมาคือเด็กมันก็จำเป็นที่จะต้องเรียนนะ
แล้วจะเอาเงิน คือบอกเลยเด็กจนอะคือถ้าไม่จนมันซื้อเครื่องเครื่องใหม่ไปแล้วถูกป่ะ
แต่นี่คือน้องไม่มีเงินอะก็ต้องมาซื้อเนี่ยมือสองแล้วถูกแบบนี้เพื่อไปเรียนอะ
เนี่ยมันเป็นงานมันสะท้อนให้เห็นหลายเรื่องทีเดียวนะเรื่องนี้จริง
อยู่ที่ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
แน่นอนคือตอนนี้เนี่ยตำรวจเองเนี่ยเขาก็เขาก็กำลังตามสืบอยู่ว่า
เงินเนี่ยมันอาจจะมีการถ่ายเทไปที่ไหนอีกบ้างหรือเปล่า นะ
ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือตำรวจบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยคือหนีอยู่นะ
แล้วก็มีการเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าบัญชีนะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยที่มีการสัมภาษณ์ไปสี่คนเนี่ยนะฮะ
เชื่อไหมว่า เขาให้โอนเงินเนี่ยต่างชื่อบัญชีกันหมดเลย
คนนี้ชื่อคนนี้อันนี้ชื่อนี้อันนี้ชื่อนี้แยกกันไปหมดเลย
คือโอนเข้าไปอย่างว่าเราซื้อเนี่ยรถมดดำซื้อเนี่ย ก็โอนเข้าในกอ อืม

เขาจ้างให้คนเปิดบัญชีแปดพันบาท

แล้วก็เอาเงินที่ตัวเองใช้เบิกเข้าออกได้คนเดียว
ก็นี่ไงเนี่ยดูดิมันมันทำเป็นแบบโอ้โห
แล้วจนกระทั่งสุดท้ายมีกันแบบนี้แล้วเด็กคนนี้ก่อเหตุอายุสิบหกนะ
โอ้โหที่โดนจับไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือคนที่ไปโดนจ้างไปเปิดบัญชีถูกต้องไหม
ใช่คืออันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นแบบเหมือนกับเป็นลูกมืออะไรอย่างนั้นเนี่ย
แต่คนที่หัวโจกเนี่ยก็คือพิยดา
แล้วปรากฏมันมีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องพลอย
อันนี้คือล่าสุดเลยนะน้องพลอยเนี่ยมาออกรายการผมใหม่วันนี้
ก็มีการพูดคุยกันแล้วน้องคอยน้องพลอยเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
เป็นเรียกว่าคนที่พยายามรวบรวมผู้เสียหาย
ระหว่างที่ออกอากาศอยู่ก็มีคนที่เขาส่งข้อมูลเข้ามาบอกเฮ้ย
ฉันก็โดนฉันก็โดนฉันก็โดนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวส่งทั้งหมดให้น้องพลอย
หลังจากนั้นน้องพลอยออกจากรายการผมไปกำลังกลับบ้าน
มีโทรศัพท์โทรเข้ามา บอกเป็นตำรวจแล้ว บอกว่าเนี่ยอืมอืม
ผมอยากรู้ว่าที่คุณรวบรวมรวบรวมทำไมให้หยุดซะนะ
ถ้าไม่งั้นผมจะดำเนินการทางกฎหมายกับคุณ
แล้วเสียงที่ผมพูดอยู่เนี่ยคุณห้ามอัดถ้าอัดเนี่ย
เอาไปเปิดนะผมจะผมจะฟ้องคุณน้องมันก็กลัวไงเออ
สุดท้ายพี่ก็เลยโทรไปหาน้องแล้วก็บอกว่าน้องส่งเบอร์คนนั้นมาหน่อยสิ
คือผมก็เลยเขาก็เลยส่งมาให้แล้วตอนนี้เบอร์อยู่กับผมแล้ว

ผมโทรไปแล้วพอโทรไปปุ๊บมันกลายเป็นแบบเหมือนแบบบอกว่าอะไรนะ
หมายเลขนี้ ขอระงับการบริการชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย

อ่า เขาต้องเขาต้องการใช้เปิดเบอร์นั้นเพื่อคุยกับน้อง

ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือโทรมาเหมือนข่มขู่เขาอะ
ลักษณะแบบเนี้ยว่าให้หยุดซะนะหยุดในการรวบรวมผู้เสียหายทั้งหลายนะ
หยุดการกระทำนี้เลยนะถ้าไม่งั้นผมเป็นตำรวจนะคุณจะโดนอะไรอย่างเงี้ย

อาจจะเป็นตำรวจก็ได้อาจจะโกหกก็ได้ไง อาจจะเป็น
แต่เขาบอกว่าเด็กสิบเก้าแล้วเริ่มทำแต่อายุสิบหกอ่า
ตอนนี้เงินบัญชีโดนอายัดหมดแล้วถูกต้องไหมล่ะ
โดนอายัด แล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าของทรัพย์สินก็ตอนนี้โดนจับได้ก็ต้อง ตำรวจเขาบอกหนีได้หนีไปเออคือ
รู้ว่าเนี่ยมึงลำบากนะลำบากแน่อะไรเงี้ยยังไงเขาบอกเขาต้องต

สุดท้ายเรื่องนี้ พอผ่านไปพรุ่งนี้มันมีข่าวใหม่มามาลืนมีข่าวใหม่มา
อาทิตย์หน้ามีข่าวใหม่เดือนหน้ามีข่าวเรื่องนี้ก็จะเงียบหายไป

แล้วมันก็จะหายไปกับสายลมเสร็จปุ๊บก็กลับมาย้อนทำอีก
มีเด็กต้องมีปัญหากับเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นอีก

จำไม่ได้เหรอที่เราเล่าให้ฟังเรื่องแชร์กัญชัย
เด็กที่ตำรวจไปจับทำอะไรอยู่เข้าค่ายลูกเสือไงเธอ

อะเนาะ อะนะครับ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าโอ้นี่ยังเบรกแรกเลย เบรกหนึ่ง

โอ้โหเขาบอกว่ากุ้งมาสดแล้ว

แต่บางสำนักข่าวก็บอกสามคนใช่ เนี่ยอย่าง ที เอ็น เอ็น นะคะ
เขาก็จะบอกว่านักดนตรีไม่เกินสามคน
ในทีเอ็นเอ็นบอกแบบนี้นักร้องต้องแบบว่า ถอดแมสใช่ไหม
คือในหลายสำนักก็ตอนนี้ออกมาบอกประมาณแบบนี้
แต่บางที่ก็บอกห้าคนเดี๋ยวความชัดเจนเป็นยังไงเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะ
หรือใครพอจะทราบก็ทวิตเตอร์มาได้นะฮะแฮชแท็กถึงข่าวใส่ไข่

อย่าด่านะ อย่าด่านะส่งมาดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยสถาน
น้ำเป็นยังไงก็ส่งมาบอกเรากันได้นะคะ
เพราะว่าหลายคนก็อยู่แบบในหลายจังหวัดอะไรอย่างนี้
อยากจะรู้เหมือนกันว่าในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง

หรือว่าจะไลน์ออฟฟิเชียลของไทยรัฐทีวีก็ได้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

ไอซ์นะไอซ์นะไอซ์นี่ก็คือเป็นต้นเรื่องกับทางภูมินะคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นเพราะว่า
ไอซ์เนี่ยนะคนนี้นี่คนนี้เนี่ยนะฮะไอซ์เนี่ยนะครับเขาขายกุ้งเหมือนกันกับภูมิเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เปิดร้านเนี่ยใกล้ๆกันปรากฏว่าภูมิเนี่ยเขาไปหาไอซ์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงขายตรงนี้ไม่ได้มึงขายแบบนี้มึงตัดราคากูไม่ขายที่อื่นนู่นนี่นั่น
ไปโวยวายโวยวายเสร็จไอซ์เขานั่งอยู่กับเพื่อนกันสักพักไอซ์ก็เลยโทรไปตามเพื่อนมาด้วย
เพื่อนก็คือเบนซ์เบนซ์ก็คือเสื้อแดงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ คือพอเบนซ์มาถึงเสร็จเบนซ์เนี่ยก็เดินเข้าไปหาทางภูมิเลยนะภูมิเนี่ยก็มีลูกน้องอยู่ด้วยชื่อเสือ
นั่งอยู่ข้างในในร้านของเขานะครับกำลังมีลูกคงลูกค้า
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าทางฝั่งของ เบนซ์เสื้อแดงเนี่ยปรีก็ไปหาเขาเลย
ปรากฏไอซ์เขาก็ถือมีดค้าไว้นะฮะหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันนะครับไอซ์ก็เลยเออภูมิเนี่ยก็เอามีดไปวางไว้แล้วพยายามเจรจากัน
กูไม่กลัวมึงหรอกเออมึงจะถือมีดทำไม
หลังจากนั้นก็เนี่ยแหละฮะคือทางฝั่งของเบนซ์เนี่ยเขาก็เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยเขา
เปิดก่อนเขาก็ต่อยภูมิก่อนภูมิก็ใส่เหมือนกันไงพอหลังจากนั้นเนี่ยลูกน้องของทางฝั่งภูมิเอง
ที่ว่าเสือเนี่ยเขาก็เอาด้วยไงฮะ หลังจากนั้นเนี่ยแหละครับ
คนเปิดก่อนก็แตกก่อนอย่างนี้ ใครจ่ายอย่างเงี้ย อ่าอันนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะ
ทางภูมิก็เลยให้ทางนี่นะฮะลูกน้องก็ต่อยกันตัวตัวนี่
ทิ่มกันแบบนี้เห็นไหม นี่จับตีตีต่อยเห็นไหมฮะอ่า
ชอบมากนะ นี่นี่ นี่นะครับ อ่า อ๋อ คือเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้เหรอคะ
พอหลังจากนั้นเหตุการณ์นี้มันก็มีการแยกย้ายกันออกไปนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเบ้นก็กลับไปทำแผล เออ
เสร็จแล้วช่วงบ่ายเบ้นกลับมาอีกทีหนึ่งครับพร้อมกับเพื่อน
กลับมาพร้อมกับเพื่อนคราวนี้ภูมิกับเสือต้องวิ่งเข้าทุ่งนะฮะ
วิ่งเข้าทุ่ง นี่นี่ นี่นะฮะ โอ้โหต่อยกันตาแตก
ไม่กลัวเจ็บตัว เออ แต่นี่โดนลุมนะ
นี่คือเบ้นนะฮะ เจ้าของร้านกุ้ง ไม่ฮะเบ้นนี่เป็นไอซ์เนี่ย
โทรไปตามมา อ่าไอซ์คือเจ้าของ ร้านต้นอีกร้านหนึ่งที่อ้วนๆเมื่อกี้เออเออเออ โดน ลุมเนี่ย
ไม่กลัวอยู่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเบนซ์เนี่ยไปตามเพื่อนมาอีกนะครับ
แล้วก็ตามเข้าไปหาเรื่องไปไปตีกับทางฝั่งภูมิอีกนะ
ภูมิก็ต้องหนีเข้าป่าด้านข้างไป นี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตอนตอนที่ลุมตีกัน
แต่มันมีภาพเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกนะครับ ก็จะมีทางเสือเนี่ย
วิ่งหนีไปได้นะครับส่วนตัวของเอ่อภูมิที่เป็นเจ้าของร้านอีกคนนึงนั่นน่ะ
ที่ถือเสื้อลายลายที่ถือไม้นั่นอันนี้เนี่ยนะฮะก็โดนไม้เบสบอลเนี่ยตีกระบาลไปสามที
แล้วเขาก็เลยต้องทำเป็นแกล้งตายอยู่ตรงนั้น ทำเป็นแกล้งตาย แกล้งตาย
ทำเป็นแกล้งตายไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวแถวคูน้ำแถวในทุ่งข้างข้างทางเนี่ยเอ่อ
นี่คือตรงนั้นมันจะมีภาพเหตุมันจะมีมันจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องนะฮะ สุดท้ายแล้วก็คือไปสภทั้งคู่
จุดเริ่มต้นคืออะไรฮะเนี่ยขายตัดราคากัน
จุดเริ่มต้นก็คืออย่างที่บอกไปก็คือภูมิเนี่ยเขาไปว่าไอซ์คนคนอ้วนอะ
บอกว่ามาขายตรงนี้ได้ยังไงมาขายตัดราคากูไปขายที่อื่นแต่มาขายตรงนี้อืม
ก็เลยโทรไปตามเบนซ์มา เนี่ยหลังจากนั้นก็อย่างเงี้ยฮะ อืม
นี่ตีเห็นไหมล่ะตีเข้าไปเห็นไหมล่ะอืม นี่
สดกว่ากุ้งก็พวกผมนี่แหละครับอ่า
นี่เห็นไหมฮะ โอ้ตีกันเละเทะเลย อ่า แย่งที่กันเนี่ยเนาะ
ก็นี่แหละสุดท้ายตำรวจก็มาตรงนั้นปรากฏว่า นี่
นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เสือเพ่นหรืออะไรเพ่น อะไรเนี่ย เสือใช่ไหม
เสือค่ะ เอ๊ะทำไมเสือผมทำไม ทำไมผมมันฟูฟูงั้น
เหมือนเดิมที่เคยเคยสักไว้ก่อน ไอ้ตัวเหมือนตัวการ์ตูนไหมเธอ นี่นี่
อันนี้คือภูมินี่คือภูมิ อ๋อสักแล้วฟันแทงไม่เข้าอย่างนี้เหรอคะพี่ ฮะ
แต่บวมไง เลือดออกที่นิ้วอยู่นะเมื่อกี้ นี่ไง นี่
นะขวาสักพ่อซ้ายสักแม่ อ่า เห็นไหมล่ะ อืม
เห็นไหม นี่คือภูมิ ส่วนเบ้นก็ศักดิ์เหมือนกัน
ก็แตกก่อนเปิดก่อนแตกก่อน
ตาใช่ไหมเออไปจบที่โรงพักสุดท้ายดูสิ

ถอยแผงกุ้งลงไปข้างล่างเลยอย่าไปตั้งกลางถนน

เรียกว่าถนนนี่ซุดลงไปบอกว่าเป็นหลุมยักษ์
ขณะที่คนนั้นคือต้องลงไปในหลุมแล้วบอกว่า
ฉันขอถ่ายเซลฟี่ประชดกันสักนิดนึงค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งนะคะจากชาวบ้านบุระสังจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่ามีถนนซุดตัว
เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางถนนสายบ้านเสือชะเง้อนะคะ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ต้องสัญจรไปมาท่ามกลางความเสี่ยงอันตรายล่ะค่ะ
แล้วก็มีชาวบ้านหลายคนจอดรถแล้วลงไปถ่ายรูปกันเลย
จากการสอบถามนายภูดิตมาชุมแสงอายุห้าสิบปีก็เปิดเผยบอกว่า
เกิดถนนซุดตัวเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่เนี่ย
แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาซ่อมแซมค่ะ
มีเพียงนำกรวดแล้วก็ป้ายมาติดตั้งเอาไว้เท่านั้น
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็คาดกันว่าน่าจะเกิดจากเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็เริ่มมีรอยร้าวตามถนนลาดยาง
แต่พอช่วงนี้ค่ะฝนตกต่อเนื่องมาก
ก็เลยอาจจะทำให้น้ำกัดซ้อด้านล่างจนเกิดซุดตัวลงไป
ก็อยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมหน่อยค่ะ
เพราะว่าหลุมลึกและใหญ่ซะละเกินทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อสอบถามไป

เนื่องจากว่าช่วงนี้ยังมีฝนตก
จึงยังไม่สามารถดำเนินการซ่อมได้ในทันทีค่ะ
แต่ก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
เพื่อความปลอดภัยของผู้สัญจร

เมื่อกี้นี้ที่อ่านข่าวกุ้งไปนะ

ทำไมพี่หนุ่มต้องล้อลายศักดิ์ด้วยคะอุ้ย

เขามีศักดิ์พ่อข้างขวาผลักแม่ข้างซ้าย

เป็นแบบ เออมันมันซ้อนกัน นะฮะ หรืออะไร
แล้วก็ที่เขาเลือดออกก็เขาเลือดออกแล้วบอกว่าไงอะ
ของพี่ศักดิ์มังกรแต่นี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ

ดูก็น้องก็ต้องทำความเข้าใจกับรายการบ้างนะบางที

จริงตอนนี้เริ่มงงแล้วว่าทำไมสี่ละ

จริงแต่เขาบอกว่าพี่ไปถามเขาบอกอ๋อมันไม่ได้จะขายได้ทุกต้นเม
มันจะต้องดูลงดูลายคือไม่ใช่ใครปลูกกล้วยด่างแล้วรวยหมดนะ
ถ้าอย่างนั้นใครปลูกกล้วยด่างแล้วรวยหมดในประเทศไทยจะไม่มีคนจนเลยถูกต้องไหมล่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราโชคดีเนี่ยมันมีทั้งลายตุ๊กแก ลายวากิวลายอะไรของเขาน่ะ
คือลายที่เขาต้องการกันอะมันถึงจะได้ราคาแต่ก็คือถ้าสมมุติเป็นกล้วยด่างทั่วไปอะ
มันก็ไม่ได้จะได้ราคาอย่างนี้ถูกต้องไหมถ้าอย่างนั้นจะไม่มีคนจนเลยในประเทศไทย
ปลูกกล้วยด่างกันหมดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าที่ปราจินบุรีเนี่ยมีการรวมตัวจัดกลุ่มไม้ด่าง
แล้วก็ตลาดไม้ด่างบ้านยางเรียกทรัพย์โพงามครับเป็นหมู่บ้านที่ปลูกไม้ประดับขายโดยเฉพาะ
อันนี้ คือ เขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านนี้เป็นหลายสิบปีแล้วเนาะ หนูเพิ่งไปมา คือ
จริงเขาปลูกแบบนี้กันอยู่แล้วสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีโควิดอะค่ะ
ในหมู่บ้านนี้เขาก็จะแบบว่าเอามาส่งขายที่จตุจักรที่เป็นวันอังคารอะไรอย่างนี้
ที่ขายต้นไม้แต่ปรากฏว่าจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยตลาดปิด
ทางหมู่บ้านเองเนี่ยเขาก็เลยรวบรวมกันว่าคนในระแวกนั้นเอาไงดีล่ะ
แล้วก็ปลูกแล้วก็เลยกลายเป็นว่าขายกันอยู่ในบ้านตัวเองเลย
ทุกวันนี้เหรอ กระแสด่างทั้งหลาย
แล้วคือมีทั้งแบบว่ากล้วยด่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า
กล้วยอะที่พี่แดงอินโดหนูไปถามมาล่าสุดเลยเนี่ย

เออเนี่ยแปดหมื่นห้าโดยโดยประมาณนะ

ขายก็ปลูกไว้ให้มันสูงสวย

ไม่คิดว่ามันจะตายไว้วันพรุ่งนี้สองวัน คนที่เขาให้จะ

เก็บไว้ต้นหลักอะ
มันก็บอกว่าฉันก็ถามเขาจะถามจริงเถอะสมมุติขายอะ

ที่ต้นศักดิ์ของพ่อปล่อยให้เขาตัดทิ้งตัดกว้าง

ไม่เดี๋ยวค่อยดูสิว่าสุดท้ายไม่ขายหรอกให้

เรื่องจริงใครดูเนี่ยไม่พ้นไม่พ้นสองเดือนเนี่ยใครดู
กี่สิบปีไม่รู้เนอะปุ๊บไปหมดเลยอะ
ตอนนี้จริงแล้วเนี่ยเขาบอกซื้อหน่อมาเนี่ย
สมมุติคนซื้อหน่อมาถ้ามันสวยเนี่ยก็แสนนึงละ
แล้วก็ต้นกล้วยมีอยู่สองรายคือลายตุ๊กแก่

ตอนนี้ลูกค้าเสนอซื้ออยู่สี่ล้านบาท
แต่ตนยังไม่ขายเนื่องจากว่ามันออกหน่ออยู่
แล้วก็ถ้าสมมุติจริงแล้วเนี่ยรอหน่อมันออกเนี่ย

เขาบอกว่าด่างแรกเนี่ยราคาซ้ายก็หลักหมื่นยังไงก็เป็นหลักหมื่น
เขาบอกว่าถ้าเป็นลายเม็ดฝนนะฮะถัดมาก็คือลายพายุ
จะมีพายุเบาพายุหนักอีกนะ ถัดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห
เขาบอกว่าถ้าสมมุติลายเสริมเนี่ยก็จะมีลายตุ๊กแกลายวากิว
คิวก็คือเหมือนเนื้อวากิวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แดงอินโดที่ลายเขียวมากกว่า
ราคาหน่อเนี่ยหลักแสนถึงล้าน คือเป็นยังไงอะลายเขียวมากกว่า อืม
เขาต้องมีวิธีการดูอะนะ ว่าแบบเหมือนปลาคราฟอะ ใช่
ว่า จะต้องดูเส้นดูลายดูไอ้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงเออมันพี่อืม ค่ะ
บอกว่าตอนนี้กล้วยอินโดมาแรงจริงแต่ก็คนขโมยกล้วยกันเยอะจริง
นี่ก็ต้องใส่กงเอาไว้เลย เขาก็ใส่กงไว้เออเดี๋ยวท่านทำกงบ้างดีกว่า
เขาล้อมไว้เลยนะ ให้คุณเข้าไปอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ฉันกลัวรุ่นมันชอบมาขุดขุดขุดทุกวันเลยมันมีหน่อแล้วไง
แต่ดีนะถนนเส้นนี้ขับแล้วก็เพลินสำหรับ

เพราะเขาก็ปลูกกันในบ้านที่เขาอยู่อาศัยกันเลยล่ะพี่

ทั้งบริเวณเข้าซอยไปขับรถยาวเข้าไปข้างในอะค่ะมีหมดเลยอยู่ปราจีน
เน้นอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ไปซื้อมา
บางคนตอนนี้กลายไปซื้อหน่อมาแล้วทุกคนจะรวยหมด
อย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกไงว่าถ้าสมมุติลายที่มันต้องการ

แต่ก็ไม่รู้ว่า ลงทุนมันสูงอะมันไม่ใช่มีลายลายเดียวนะ

อะไรยังไงอะไรพายุ แต่เขาบอกอุ้ยมีสะดุ้งไม่ใช่พี่หนุ่มนะอุ้ยเนี่ย
แต่เป็นนางเอกคิวทองงงเหมือนกัน เดี๋ยวมาค่ะ อะเดี๋ยวกลับ
วันนี้เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดเขาเมาส์ถึงนางเอกดังรายหนึ่ง
นะฮะไม่รู้โดยระบุข้อความว่าถึงนางเอกงานชุกรายหนึ่ง
ตอนนี้มีทีมงานเรียกร้องขอคิวถ่ายงานให้จบยืดเยื้อคิวมาก่อนจะล็อกดาวน์
จนตอนนี้เขาเลิกล็อกดาวน์ถ่ายงานได้แล้วก็ยังไม่ได้คิวนางเอกเลยปลอ
มัวแต่ไปเทคิวให้กับกองที่มีคู่จิ้นอีกทีมหนึ่งเขาก็น้อยใจแหละแม่
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยแบบถึงกับว่าร้องอ๋อกันเลยว่ะ
ทำไมอ๋อคืออะไรอ๋อก็คือรู้อะเพราะว่าคิดว่าใช่เธอแน่
แต่บางส่วนก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของนางเอกหรือเปล่า
ถ้าอยากจะถ่ายงานให้เสร็จเนี่ยทำไมไม่ไปขอคิว มากกว่านี้
คือแบบทำไมไม่ขอคิวให้เยอะกว่านี้ตั้งแต่แรก
นึกออกป่ะถ้าเราเป็นนางเอกคนนั้นนอกจากจะไม่ให้คิวเพิ่มแล้ว
จะหมายหัวกองนี้ไว้ด้วยเนื่องจากไม่มีความเป็นมืออาชีพ
คือหมายถึงจริงเขาให้คิวขอไว้แค่เก้าคิวอย่างนี้เหรอ?

ชัดเจนมากเนี่ยให้ให้กองให้คิวกับกองที่มีคู่จิ้นไง

อ่านคอมเมนต์ดีกว่าพี่หนูว่ารู้
คอมเมนต์ก็ชัดแล้วแต่เขาก็เบอร์ไว้ไง คอมเมนต์น่าจะรู้ไหม
ไม่เขาหมายถึงน้องนางเอกคนหนึ่งที่ฮอตมากก็เขาก็ฮอตจริงแหละ

เข้าไปดูในเจ๊มอยก่อนไปอ่านคอมเมนต์เอาพี่
ที่ดูมาเหมือนเขาบอกว่าทางกองก็ขอคิวเขาไว้

ปรากฏน้องก็ให้ตามคิวตามนั้นแต่พออยากเร่งปิดจะขอคิวเพิ่มก็ไม่มี

อย่างพี่เมย์ก็ต้องมีการลงคิวไว้แล้วทั้งเดือนอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดจะขอนอกจากพี่เมย์จะให้เองหมายความว่า
ก็คุยกับผู้จัดการว่าเบียดคิววันไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้
วันแบบที่อาจจะเป็นวันพักอาจจะต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้

ขอไว้เท่านี้เขาก็จัดไว้ให้เท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อยู่ด้วยกันก็ถ้าเกิดรักกันก็อาจจะช่วยกันได้เนอะ

ใครยังไม่รู้นะไปอ่านคอมเมนต์แล้วเป็นยังไงอะคะ

อย่างแม่เขาขอคิวถ่ายโฆษณาเพิ่มแม่ให้ไหมล่ะ

โฆษณาต้องโอ้ไม่ได้ให้ทุกไม่ให้ทุกเจ้า

บอกกลับกลายเป็น อะไรโดนโดน โดนอะไรนะแฟนคลับ
โดนคอมเมนต์อันนี้แทนแบบตีกลับ

ก็น้องก็ขอคิวตามนั้นก็ให้ตามนั้นไง

อีกคนนึงอะไปดูเรื่องนี้ก่อนในระหว่างที่
พี่หนุ่มกำลังอ่านคอมเมนต์ นะคะ รู้แล้วเลยเหรอ นะงั้นก็ไปอ่านคอมเมนต์เอาอีกทีนะคะ รู้แล้ว รู้แล้ว เห็นแล้วรู้เห็นแล้ว
คุณตั๊กกะแตนชนระดาบอกว่าโอ้อยากจะร้องไห้จริงสถานการณ์น้ำในปีนี้ทำให้แบบว่า
น้ำท่วมทั้งสวนเขาบ่อปลาเขาหมดเลยทีเดียวนะคะ
คือ นครราชศรีมานี่แหละค่ะก็เป็นบ้านเกิดของคุณตั๊กแตนชลดาเนี่ย

กล้วยมะละกอข่าตะไคร้ใบมะกรูด

ชัด โอ้ อุ้ย ไม่รู้เลยว่าเคยเป็นสวนมาก่อนเนาะ
คือน้ำท่วมหนักมากจริงค่ะ
ไล่สวนที่เธอปลูกทั้งพืชผักต่าง

โดยเจ้าตัวเขามีการโพสต์คลิปรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่สวน
พร้อมกับเผยบอกว่าแตนอยู่ที่อำเภอพระทองคำ
ตอนนี้ระดับน้ำท่วมที่สวนไร่นา

ในเรื่องของความเสียหายนั้นปลาที่เลี้ยงไว้สี่บ่อปลาออกไปทุกบ่อเลยค่ะ
เพราะน้ำท่วมหมดเลยแล้วก็พืชผักผลไม้ที่ปลูกเอาไว้เนี่ยหนึ่งร้อยถึงสองร้อยต้น
โดนท่วมหมดเลยเหมือนกันไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้น้ำลดลงแล้ว
ความเสียหายจะประเมินออกมาได้ยังไง
เพราะว่าดูจากสถานการณ์ฝนเนี่ยน่าจะมีการตกเพิ่มอีกนะคะ

ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกคนที่ถามไทยเข้ามาค่ะ
ข่าวคราวสถานการณ์น้ำท่วมที่สวนแล้วก็บ้านของแตน
ฝากความห่วงใยถึงทุกคนทุกพื้นที่
เพราะในช่วงน้ำท่วมอันตรายค่ะสัตว์เลื้อยคลานโรคฉี่หนู
เรื่องของสุขภาพการใช้ไฟฟ้านั้นอาจจะอันตรายแล้วก็การเดินทางด้วยนะคะ

โอเคนะครับเดี๋ยวพักก่อนเนอะเดี๋ยวกลับมาครับ
เรื่องของการเล่นดนตรีร้านอาหารนิดนึงค่ะ
ดำเนินการได้จำกัดจำนวนนักดนตรีไม่เกินห้าคน

โอเคไปดูเรื่องราวของคุณน็อตหน่อย
คุณน็อตวิสรุธนะฮะก็
ล่าสุดคุณชมพู่เองก็ประกาศออกมานะครับ
บอกใบ้เพศลูกแล้ว โดยระบุว่าคนไหนกำลังจะมีลูกสาวประคามวง งานนี้ทำบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะ
เข้ามาแซวคุณพ่อใหญ่เลย อ๋อ นี่ นะแต่วันก่อนนะที่เจอ
เมื่อวันจันทร์ก่อนเจอชมพู่อะ ไม่รู้ พี่หนุ่มรู้ไหม เขารู้หมดทั้งห้องพี่หนุ่มแต่เขาไม่มีใครรู้ แต่แต่ว่าชมพู่บอกพี่บอกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างบอกบอก หนูบอกว่าบอกว่า หนูกำลังจะอะไรนะประมาณว่าหนู